ไปดูอีกที่หนึ่งที่ชัยภูมิอันนี้หนักเลย
เพราะว่ามีเรื่องกระทบกระทั่งกันตอนเล่นน้ำสงคราน
วันนี้ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปแล้ว

เดี๋ยวท่านรอฟังว่าตกลงเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
เมื่อคืนนี้ที่หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดชายภูมินะฮะ
คือโรงพยาบาลแก้งคลอนะครับ

ฝ่ายหนึ่งไปรักษาอาการบาดเจ็บ

ไม่ใช่แค่ในห้องหน้าห้องฉุกเฉินนะเข้าไปถึงข้างในเลย
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
เข้าไปถึงในตัวโรงพยาบาลหน้าห้องฉุกเฉินเลยนะ
ไปกันหลายสิบคนนะคะเนี่ย
คือแน่นทางเดินไปหมดเลยแล้วบุกเข้าไปข้างในด้วย
ชุนละมุนวุ่นวายไม่รู้ใครเป็นใคร

คนไข้พยาบาลเจ้าหน้าที่

เขาก็ต้องวิ่งหนีตายกันนะคะ ครับ
โรงพยาบาลแก้งเคราะห์ที่จังหวัดชายภูมิเมื่อคืนนี้ครับทุกผู้ชมครับ
มีกลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะวิวาดกัน
มาต่อที่โรงพยาบาล แล้วออกมาข้างหน้าเนี่ยมีตำรวจมานะ

มีอยู่จุดนึงเนี่ยที่รถตำรวจมาถึงแล้ว

คนจกคนเจ็บบนเตียงคนไข้ไม่สนใจ

ไม่เห็นหัวเครื่องแบบเลย

ออกมาถึงข้างหน้าเนี่ยมีรถตำรวจยังตะโกนด่าทอกันจะเอาเรื่องกัน

แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างทวมหน่อยเสื้อขาวเทาอะ

ผลักอกชกต่อยกันต่อหน้าตำรวจจนตะลุมบอลกัน

คือตำรวจอยู่เท่าที่เห็นอยู่นายเดียวใช่ไหมคะ

ก็มาก่อนแล้วระงับเหตุแล้ว
แต่ว่าไม่ไหวจริงต้องเรียกกำลังเสริมมาเพิ่มเติม

เพราะว่าเขามากันหลายคนมากแล้วที่ต่อยต่อยกันต่อหน้าตำรวจเลยนะคะ
โอ้โหคือเหตุการณ์แบบนี้มันมีหลายครั้งหลายหน
เราคุยกันหลายที มีข่าวอยู่ตลอด
แต่มันก็ไม่เคยมีมีคนที่จะคิดยับยั้งชั่งใจแล้วก็
ระงับสติได้ว่าเฮ้ยนี่มันโรงพยาบาล
คือไม่สนหน้าอินหน้าพรมใดไม่สนสถานที่หรือใครตรงนั้นแล้ว
ถูกต้องแล้วทุกครั้งมันก็จะไปจบลงตรงที่ว่า
ระงับอารมณ์ไม่ไหวจริงมีเรื่องมีราวกันมา
ไปเจอที่โรงพยาบาลแล้วมันอดไม่อยู่มันกลั้นไม่ไหว
นี่เห็นไหม กระโดดชกต่อยอะไรกันอีก
ข้างรถตำรวจและต่อหน้าตำรวจเลย
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่ชัยภูมินะฮะ
เดี๋ยวท่านรอฟังทั้งสองฝ่ายแต่ละฝ่ายว่ายังไงกันบ้าง

หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจต้องเรียกกำลังเสริมมารองับเหตุก่อนที่ทั้งสองฝ่าย
จะแตกกระเจิงวิ่งหลบหนีกันไปออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้นะครับ

ก่อนเกิดเหตุตอนที่แพทย์กำลังทำการรักษากลุ่มวัยรุ่นที่บาดเจ็บ
จากเหตุตีกันตอนไปเล่นน้ำสงครานที่บริเวณถนนแก้งเคราะห์ชัยภูมิในเขตเทศบาลแก้งเคราะห์
เมื่อค่ำวานนี้ มีวัยรุ่นคู่อริขี่รถยนต์ แล้วก็รถจักรยานยนต์นับสิบคันตามมา
ขับรถยนต์กับขี่จักรยานยนต์นับสิบคันตามมาที่โรงพยาบาลบุกไปทำร้ายกัน

ตำรวจสพแก้งเคราะห์รวบรวมพยานหลักฐานตามคลิป ที่มีการถ่ายกันไว้ได้
แล้วติดตามกลุ่มชายวัยรุ่นสิบกว่าคนที่ไปก่อเหตุที่โรงพยาบาลมาสอบปากคำมาดำเนินคดีได้แล้ว
บางคนก็ยังตามจับไม่ได้คนที่ตามจับได้แล้วก็มีนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตามความคืบหน้าที่สพแก้งคร้อจังหวัดชายภูมินะครับ
นายขจรเดชช่างปรุง อายุสามสิบสามปีเป็นชายที่ปรากฏในคลิป ที่รูปร่างท้วมเสื้อขาวเทา ที่ว่าตามไปต่อยกันอยู่หน้ารถตำรวจ ค่ะ
บอกกับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีว่า สาเหตุที่เมื่อคืนนี้ ตามเข้าไปเอาเรื่องคู่อริถึงโรงพยาบาลแก้งเคราะห์
เพราะโมโหที่กลุ่มวัยรุ่นจะมาทำร้ายลูกกับเมียของเขา ตอนที่ขับรถกระบะผ่านจุดเล่นน้ำสงคราน
ลองฟังดูนะฮะ ก็ผมโมโหเพราะลูกผมโดนสะเก็ดแก้วครับ ครับ
ผมไม่ตบเฉยครับผมตบเพราะลูกเขามีเรื่องกันอยู่ตลาดแล้วเขาปลา

อยู่ในเขตเทศบาลชายภูมินี่แหละบริเวณซอยห้า
พอจังหวะที่ขับไปถึงเจอเหตุกลุ่มวัยรุ่นตีกันอยู่พอดีค่ะ
เพื่อนเธอก็พยายามขับรถหนีเลยพอเห็นท่าไม่ดีโอ๊ยเลี่ยงไปทางอื่นดีกว่า
พยายามจะขับหนีแล้วเพราะไม่อยากโดนลูกหลง
แต่กลุ่มวัยรุ่นเดินมาเคาะกระจกรถเลยค่ะบอกให้เพื่อนเธอเปิดประตู
เพื่อนเธอก็ไม่เปิดก็เลยพยายามรีบขับรถหนี
แต่หนีไปได้ไม่ไกลเพราะรถมันติดนะคะ
ถนนที่เปิดเป็นพื้นที่ให้เล่นสงกรานคนก็เยอะมันไปไหนได้ไม่ไกล
วัยรุ่นกรูวิ่งตามมาเลยนะคะแล้วก็ปลาขวดแก้วใส่จนมีคนได้รับบาดเจ็บ
เธอเลยรีบลงจากรถแล้วอุ้มลูกวิ่งหนีเพราะไม่รู้ว่าถ้าอยู่ในรถจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
จนกระทั่งมีตำรวจมาระงับเหตุ
เพื่อนของเธอก็ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ

เธอก็ไปตามแฟนมาบอกให้มาดูอาการเพื่อนที่บาดเจ็บด้วย

ทีนี้ปรากฏว่าพอมาถึงโรงพยาบาล

เออะโวยวายเสียงดังจนเพื่อนเธอที่บาดเจ็บน่ะไปหลบซ่อนเลย

ทีนี้พอแฟนเธอนายขจรเดชมาถึงก็เหลืออดแล้วอะ
เห็นลูกเจ็บด้วยแล้วยังตามมาเอาเรื่องกันถึงในโรงพยาบาลอีกก็เลยเดินเข้าไปถามเลยว่า
มาทำร้ายคนอื่นทำไมจะมาทำร้ายภรรยาเขาทำร้ายลูกเขาทำไม

เพื่อนก็ไม่เปิดก็จะพาพวกหนูอยู่หลังรถอันนี้ขี่ไปได้ประมาณ
เมตรประมาณเนี้ยแล้วรถมันติดมันไปต่อไม่ได้พวกหนูอยู่บนหลังรถนะมองเห็นว่าเขากำลังวิ่งมาจาก

วิ่งตามรถพวกหนูเอ้าตามมาทำไม
ก็เลยรีบอุ้มลูกแล้วก็ลงรถทุกคน
เพื่อผู้หญิงทุกคนลงรถแล้วเหลือผู้ชายคนเดียวที่อยู่ในรถ
เขาก็จะหนีเพราะว่ามันก็มาทุบรถแบบว่า
ลงมามึงลงมามึงลงมาอะไรอย่างนี้ทุบทุบ
แล้วตอนนั้นนะคะขวดทุกอย่างคือ
ลอยมาเต็มจนแบบว่ากระจกรถแตก
จนเพื่อนได้รับบาดเจ็บอะค่ะทั้งเจ็บหน้าอกแล้วก็เย็บสิบเอ็ดเข็ม
เขาตามไปที่โรงพยาบาลอีกแล้วเหมือนกับว่า
เพื่อนอะมันมาทำแผลไม่ได้ต้องไปหลบอยู่ในห้องโรงพยาบาลห้องนึงห้อง
ห้องพยาบาลห้องหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยออกมาทำแผลไม่ได้
ไปรับแฟนมาเพื่อจะพาไปดูเพื่อนอย่างนี้
แล้วเพื่อนอะก็ไอ้แล้วแล้วไอ้คู่กรณีน่ะมันก็พูดประมาณว่าพูดว่าแบบ
ด่านั่นนู่นนี่อะไรประมาณนี้เขาแฟนมันก็โมโหว่า
ลูกอยู่ในรถแล้วมีแต่ผู้หญิงแท้น่ะพวกทำกันได้ยังไง
อะไรประมาณนี้เขาก็เลยเขาก็เลยชกนั่นแหละค่ะมัน
มันเป็นพวกที่โยนขวดอะตามไปมันพูดว่าประมาณว่าเขา
เขาจะเฉียวรถชนอะไรประมาณเนี้ยว่าจะออกมาคุยกัน
แต่มันก็ไม่มีหรอกเพราะยังไงมันก็ต้องเจ็บแน่นอนเพราะ
คือฝั่งนี้เขาบอกว่าเขาขับรถมาเฉยกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันอยู่แล้ว
ช่วงเล่นน้ำสงครานเขาก็พยายามขับหนี จะขับหนี
มันก็ยังตามมาจนต้องลงจากรถกันแล้วก็ถูกปลาโข่งปลาขวดใส่
จนต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ
อีกฝั่งหนึ่งทำไมต้องไปไล่ทำร้ายเขาขนาดนั้น
ทำไมต้องตามไปถึงโรงพยาบาลขนาดนั้น
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนี่ฮะ
ไปถามฝั่งกลุ่มวัยรุ่นที่ยกพวกบุกโรงพยาบาล
ไปเอาเรื่องเขาอีกเนี่ยแล้วก็ไปเจอฝั่งของสามีของเขา
เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเนี่ยนะจนมีเรื่องมีราวกันเนี่ยนะครับ
ได้เจอกับผู้หญิงสองคนซึ่งบอกว่าเป็นญาติของกลุ่มวัยรุ่น
ทีแรกก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรนะฮะไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรนะครับ
จนไป ได้เพื่อนของกลุ่มวัยรุ่นที่บุกโรงพยาบาลคนหนึ่ง
เล่าให้กับคุณกิติศักดิ์บอกว่าเมื่อวานนี้ระหว่างเล่นน้ำสงคราน
แฟนของเธอ ถูกทำร้ายจนหัวแตก
กำลังเล่นน้ำสงครานกันอยู่นะค่ะแฟนถูกทำร้ายจนหัวแตก
เป็นจังหวะที่มีรถกระบะคันหนึ่งขับมาพอดี
ตรงกลุ่มที่กำลังเล่นน้ำสงกรานกันอยู่นี่แหละ
กลุ่มเพื่อนเพื่อนก็เลยคิดว่ารถกระบะคันนี้
เป็นรถที่ทำร้ายแฟนของเธอจนหัวแตก อ๋อแค่คิดเหรอคะ?
ย้อนไปถึงเมื่อสักครู่นี้ที่เขาเล่าใช่ไหม
เรียกให้ลงมาอะไรเนี่ย ใช่ คิดว่าเป็นของคู่อริ
หลังจากนั้นก็เกิดการชุลมุนขึ้น
แล้วแฟนของเธอก็มารักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล
มีกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นเพื่อนไปด้วยรออยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉิน
จากนั้นนายขจรเดช ก็คือผู้ชาย ที่รูปร่างท้วมๆอะ สามี ของ สามี ของคนที่ลูกกับเมียเขานั่งรถกระบะไปด้วยแล้วถูกปาขวดจนบาดเจ็บเนี่ย ที่ใส่เสื้อขาว เทา อ่า ค่ะ
นายขจรเดชก็เดินมาถามกลุ่มวัยรุ่นว่า จะไปทำร้ายเด็กทำไมไปทำร้ายลูกเขาทำไม
ซึ่งกลุ่มพวกเขาก็ตอบไปว่าไม่ได้ทำนะ แต่นายขจรเดชไม่ฟัง แล้วก็เตะต่อยพวกเขาเลย
มันก็เลยเกิดการชุลมุนเกิดขึ้นตามที่ปรากฏในคลิป
คนอ้วนค่ะคนอ้วนเปิดก่อนจะเปิดก่อนอยู่ในโรงพยาบาลเลยจ้ะ
น่ะคนที่ถูกตีน่ะบอกว่าผมไม่ได้เฮ็ดผมไม่ได้เฮ็ดครับ
คนอ้วนนี่ก็เจรจากันอยู่ประมาณได้พักนึงอะคนอ้วนนี่ก็มาฟังก็เลยเอาตีนไปเตะคนนั้นเลย คนที่นั่งอยู่พื้นอะ

แต่ดูจากในคลิปที่โรงพยาบาลเนี่ยมันชุลมุนวุ่นวายไปหมดนะ
คือมันชุลมุนจากข้างในแต่จังหวะที่เตะต่อยกันเนี่ยมันอยู่ข้างนอก

เอาเป็นว่า ฝั่งของนายขจรเดชเนี่ย คลิปเนี้ย
กับเมียเขาที่มากับรถกระบะที่เพื่อนของภรรยาเขาขับเนี่ยบอก

ฝั่งวัยรุ่นเนี่ยที่ไปเคาะรถกระบะไปไล่ตามรถกระบะเขาเนี่ย
ก็บอกว่าคนที่ถูกทำร้ายจนหัวแตก

คือแปลว่ากลุ่มที่เห็นนี่คือมารอเพื่อนทำแผล
ใช่ก็เลยไม่รู้ใครเป็นใครเพื่อนใครเป็นเพื่อนใครมันมั่ว

ความคืบหน้าคดีนี้นะครับพันธมตเอกสุธีพักษ์วชิระโชธกุล
ภูมิกับการสพแก้งเคราะห์บอกว่า
ชุดสืบสวนตอนนี้จากในคลิปทั้งหมดเนี่ยนะหลายสิบคนเนี่ย
ติดตามตัวได้แล้วสี่คนนะครับ

พระพลตพลอายุยี่สิบสามปี
นายเอกวินรถสันเทียอายุยี่สิบปี
นายนัทพลเที่ยงธรรมอีกคนนึง

ทางกลุ่มวัยรุ่นอีกคนนึงก็คือทางฝั่งของ

ก็คือนายขจรเดชช่างปรุงอายุสามสิบสามปี
ก็สอบปากคำหมดแล้วแล้วก็แจ้งข้อหา
ก็คือร่วมกันบุกรุกสถานที่ราชการ
และข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายที่เหลือ
เดี๋ยวติดตามตัวมาดำเนินคดี ไม่รู้ว่าพวกเดียวกันและคนละพวกอะไรก็แล้วแต่
แต่โดนข้อหาร่วมกันหมดอะ ค่ะ นะ ก็ไปตบตีกัน ในคุกเอาแท้
อืม ถ้าต้องถูกคุมขังเพราะก็ถือว่าร่วมกันหมดอะนะ
ใช่ก็ร่วมกันทะเลาะสมัครใจทะเลาะวิวาสค่ะ ครับ